วางช้อนวางซ่อมแล้วมานั่งล้อมหน้าจอกันก่อนคุณผู้ชม

เริ่มมาจากพี่ตะกะแตนนะคะก็มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก

พูดทำน้องว่าเออฝากไปถึงกระเทยที่เป็นเพื่อนสนิทนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง
อย่ารักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตารักแบบฉุดกันลงเหว
พากันไปด่ารับหลังอีกฝั่งสนุกปาก

คุณผู้ชมแต่คือในโพสต์เนี่ยอ่านตั้งแต่ต้นยันจบไม่ได้ระบุชื่อใครนะ
แต่มันมีคนโยงไปว่าเป็นคู่เพื่อนซีจาเอมใช่ไหม
ปรากฏว่าโซเชียลทัวร์ไปลงแน่นอน

อะยืนยันมาเลยจ๊ะยืนยันมา
บอกว่าเธอนี่นะไม่เคยมีปัญหากับพี่แตนนะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมพี่ตั๊กกะแตนก็มาอีกโพสต์หนึ่งบอกว่า
ตั้งแต่เธอโพสต์ตักเตือนคนคนนั้นไป
ก็ไม่ได้มีการยอมรับว่าเป็นฉัน
และจากไอ้โพสต์นี้นี่แหละคนก็ยิ่งพุ่งเป้าไปเลยว่า
เอ้าสรุปว่าโพสต์ของพี่แตนหมายถึง

คนไม่พูดไม่ได้แปลว่าผิดนะ

ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกับนักร้องรุ่นพี่จริง
อย่างหนึ่งคือจ๊ะเขาบอกว่าเขาตั้งข้อสังเกตนะว่า

ทำให้พี่ตั๊กกะแตนไม่พอใจจนออกมาโพสต์ร่ายยาวแบบนี้

เพราะว่าจ๊ะเองบอกว่าจ๊ะไม่เคยไปแทรกคิวใครนะ
ข้อความที่เอมด่าพี่ตั๊กกะแตนรับหลัง

เขาก็ยืนยันว่าเอมเนี่ยก็ไม่เคยทำแบบนั้น
เมื่อวานคุณเอมเนี่ยคุณเอมตามใจตุ๊ดนะร้องไห้เลยนะ

ที่เป็นคนมาบอกว่าจ๊ะกับพี่สาว

คนนั้นคนที่พูดคนไหนที่บอกเขาบอกว่า
เขาบอกว่าไอ้เขาคนนั้นคนไหนเอาออกมา
อย่ามาโพสต์ลอยให้คนมาลุมด่าจ๊ะแบบนี้
จ๊ะก็ยืนยันชัดเจนเอาดิเกลียดมาเหรอเกลียดกลับได้
ถ้าพี่ไม่ชอบหนูหนูก็ไม่ชอบพี่เหมือนกัน

ไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ การที่พี่โพสต์แบบนั้นอะผลกระทบอะมันมาตกอยู่พวกหนูอะ วันหนึ่งเต็มๆที่พวกหนูไม่ตอบโต้เลยนะ แต่ไม่ใช่หนูไม่รู้สึก หนูได้แค่พูดว่า ใครทำยังไงขอให้มันได้อย่างนั้น แค่นั้นคนเราเกลียดกันต้องไม่ยุ่งกันและต่อจากนี้หนูก็จะไม่ยุ่งกับพี่เลย
ต่อจากนี้หนูเจอพี่ชัดเจนนะคะหนูไม่ไหว้
ถ้าพี่รู้สึกว่าข้อไหนที่เป็นข้อโต้แย้ง
ว่ามันไม่จริง อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ พี่เอาละงัดหลักฐานมาเลย
คือมาพร้อมอารมณ์แล้วก็เหมือนน้ำตาคลอเสียงสั่นนะ
คือเหมือนลึกในใจคือจุกอยู่ในใจเขาว่ากันอย่างนั้น
ตันใจอันนี้ฝั่งจ๊ะผ่านไปฟังเสร็จปุ๊บไม่ต้องรอนาน
แตนมาเหมือนกันไลฟ์สดมาจากโคราชบ้านเอก
ไม่ต้องเกรงใจกันอารมณ์พอกันเลยคุณผู้ชมค่ะบอกว่า
ไม่ไหว้ก็ไม่เป็นไรเลยเพราะที่ผ่านมา
จ๊ะก็ไม่เคยไหว้พี่อยู่แล้ว
ไอ้เรื่องแชทลับอะไรพี่แตนก็ไม่มี
ไม่รู้ว่าจ๊ะเนี่ยไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหน
สาเหตุหลักที่เรื่องมันมาจนถึงวันนี้
มันก็น่าจะมาจากปัญหาเรื่องคิวในการขึ้นโชว์งานนั่นแหละ
ไปฟังจากปากพี่ตั๊กกะแตนอีกสักครั้งค่ะ

โบรกเกอร์ ติดต่อมา เอ่อโบรกเกอร์คนคนที่เป็นโบรกเกอร์เนี่ย

ให้ศิลปินคนอื่นมาแซงคิวหนู

เพราะนี่ก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลาแล้วก็ไม่เคยไปสาย
นี่น้องเมาจนลืมทุกอย่างเลยเหรอลืมว่า

แล้วพูดในไลฟ์ด้วยว่าไหว้พี่แตนทุกครั้ง
เกลียดก็เกลียดเชิญเกลียดพี่ได้ตามสบายนะคะ
ดีค่ะจะได้ไม่เดินสวนกันแล้วก็ไม่ได้หายใจรดต้นคอใส่กัน
พี่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณทุก support ที่

เราสรุปให้แบบนี้นะคะเราฟังไลฟ์สดทั้งสองคนนะคะ
คือน่าจะเป็นจากความสับสนเรื่องคิวงานของคนติดต่อไป

คุณจ๊ะตอนแรกคือที่เขาบอกในไลฟ์สดนะคะ
คุณจ๊ะเนี่ยลำดับคิวก็คือจ๊ะอันดับหนึ่งนะคะ

อันดับสามคือตั๊กกะแตนนะคะตามที่เขาบอก
ปรากฏว่าวันนั้นคนติดต่องานบอกว่า
น้องลำไยมีงานสามงานขอสลับได้ไหม

ก็อาจจะสลับได้เดี๋ยวมาที่สองแทน

คุณตั๊กกะแตนค่ะบอกว่าตามตามแชทที่เขาเอาโชว์ค่ะ
คุณลำไยคือที่หนึ่งตั๊กกะแตนคือลำดับที่สอง

คือมันจังหวะเดียวกันแล้วใครคือลำดับที่สองกันแน่

วันที่แปดนะคะคุณลำไยที่หนึ่ง

ก็ฉันเสียสละให้แล้วส่วนตั๊กกะแตนก็คิดว่า
ชั้นที่สองอยู่แล้วก็เลยเกิดความสับสน

ส่งคิวงานส่งมาสองคนไม่เหมือนกันว่างั้นเถ
ใช่เท่าที่เราฟังจากไลฟ์สดของทั้งสองท่านนะคะ
ว่าเออหรือว่ามันเป็นปัญหาตรงคิวงานที่
ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ
นะคะอันนี้เป็นความเข้าใจของเราที่สรุปมาให้